เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามรอดหรือไม่ลุ้นพร้อมกันครับ

นี่คือรถของคนร้ายเป็นแม่ค้าขายยาบ้า
กลางคืนฮะสองทุ่มนิดๆยี่สิบสี่ธันวา
นี่เธอตีไฟเลี้ยวขวานะต้องการจะแซงขึ้น ค่ะอื
คือเหมือนจะขับไม่เร็วแต่ว่าเธอขับเรื่อยครับ
พอตีขวาคิดว่าไม่พ้นแล้วอ้าวถ้างั้นเปลี่ยนใจ
ตีซ้ายดีกว่าไฟเลี้ยวตีซ้ายครับนี่ฮะ
แล้วหักไปด้านซ้ายซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้างทางเนี่ย
มันมีทางไปต่อไหมหรือ สามารถที่จะหนีต่อไป

ตำรวจชุดสืบครับที่โรงพักบึงสามพันเพชรบูรณ์ครับ
ขับรถตามหลังแม่ค้ายาบ้า

ร่วมกันกับฝ่ายปกครองก่อนหน้านี้คือล่อซื้อ
พอคิดว่าโอเคหลักฐานแน่นและจะแสดงตัวจับกลุ่ม
เธอไม่ยอมให้จับครับไล่ล่ากันไป
นี่คือถนนทางหลวงสายสองเจ็ดห้าบึงสามพันนครสวรรค์
นะครับในพื้นที่อำเภอบึงสามพันนี่คืออีกจังหวะหนึ่งครับ
ต้อนได้แล้วนะฮะหลังจากนั้นก็ลงมาครับ

แม่ค้ายาบ้าคนนี้ครับอายุสามสิบเก้าชื่อว่าธนัชพร
ถูกติดต่อล่อซื้อยาบ้า สามร้อยห้าสิบแปด เม็ด
จริงแล้วเธอมีอาชีพเป็นเสมียนโรงโม่หินแห่งหนึ่งนะครับ
แต่ก็ไม่รู้นึกยังไงถึงมาขายยาบ้าด้วยนะครับ
ขับเก๋งสีบรอนเงินครับทะเบียนกไก่บใบไม้สองศูนย์สามเจ็ดเพชรบูรณ์หลบหนี

บอกว่าอ๋อโยนทิ้งไปแล้วระหว่างทาง
มีเท่าไหร่อีกแปดร้อยกว่าเม็ดฮะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไล่ย้อนไปดูครับ
เพราะว่าเธอขับมาไกลประมาณกิโลกว่า
หลังจากนั้นพอไปตรวจสอบครับก็ไปเจอจริงด้วยฮะ
ยาบ้าที่เธอทิ้งไว้ข้างทางนี่ฮะ

แล้วส่วนในกระเป๋าสตางค์มีเงินสดประมาณ สี่พันห้า
ก็คือหลักฐานใช้ล่อซื้อนี่มัดตังเอาไว้แบบนี้
เหล่านี้คือของกลางที่ตรวจยึดได้
ส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยตามความผิดพรบยาเสพติดนะฮะ
เสียดายอนาคตเลยนะ มีอาชีพที่ถูกกฎหมาย อืมนั่นสิ
แต่สุดท้ายพอไปพัวพันกับยาเสพติด หมดเลยครับอนาคต
คิดเดินทางผิดนะก็จะจบแบบนี้